คุณผู้ชมครับเรามาต่อที่ประเด็นทางการเมืองเลยไหมฮะ

ประเด็นทางการเมืองวันนี้นะครับก็ต้องดูไปที่เมื่อวานี้
เพราะว่ามีการประกาศผลการนับคะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับสสเขตแปดที่เชียงใหม่

ปรากฏว่าอนาคตใหม่ได้สอสอเข้ามาเพิ่มหนึ่งคน

แต่จากสูตรคำนวณของกรกตเอง
ก็จะทำให้พักประชาธิปัตย์กับพักพลังประชารัฐ
ได้สอสอบัญชีรายชื่อเพิ่มมาอีกพักละหนึ่งคน

ส่วนพักไทยรักธรรมนะครับก็ตกไปหนึ่งคนด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับในส่วนของพักพลังประชารัฐนั้นนะครับ
หัวหน้าพักอย่างนายอุตมะเสวนายน
พร้อมแก่นนำพักนะครับเดินทางมาที่พรรคพลังประชารัฐ
ขออภัยมาที่พักประชาธิปัตย์นะครับ
เพื่อส่งเทียบเชิญแล้วก็พูดคุยให้เข้าร่วมรัฐบาล

โดยมีเลขาธิการพักประชาธิปัตย
แล้วก็รองหัวหน้าพักเป็นผู้รอต้อนรับ

ส่วนแก่นำพักอาทินายจุลินลักษณะวิสิทธ

ของพลเอกเปรมตินสุรานนท์นะครับ
นายเฉลิมชัยเลขาธิการพักบอกว่า
การพูดคุยในวันนี้นะครับก็ต้องมีการชี้แจง
ในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพักในวันพรุ่งนี้ต่อ

ไม่ว่าจะตัดสินใจอย่างไรต้องมีเหตุผลรองรับ
และการประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการบริหารและสสของพรรคประชาธิปัตย์
ไม่ใช่เป็นเพียงแค่พิธีกรรมเท่านั้น
แต่ว่าความคิดความเห็นของทุกคน
จะมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจของพักนะครับ
ขณะที่นายอุตมะสวนายนนะครับ
กล่าวก่อนการหาบรือบอกว่ามั่นใจนะครับว่า
พลังประชารัฐจะสามารถตั้งรัฐบาลได้

ส่วนที่ประชาธิปัตย์เคยหาเสียงไว้
ว่าจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น
อยู่ที่ที่ประชุมพักประชาธิปัตย์จะได้มีการหารือกันนะครับ
และหลังจากการเลือกตั้งใหม่ของเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็มีรายงานนะครับว่าการคำนวณจำนวนสอสอบัญชีรายชื่อใหม่
เพื่อหาจำนวนสอสออีกหนึ่งที่นั่ง
จะครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่ง
พบว่าพักพลังประชารัฐและพักประชาธิปัตย์
จะได้รับการจัดสรรเพิ่มขึ้น
สำหรับสอสอบัญชีรายชื่ออีกพักละหนึ่งคนนะครับ
จากเดิมสำหรับพักพลังประชารัฐนะครับสสบัญชีรายชื่อ
มีสิบแปดคนก็จะเพิ่มเป็นสิบเก้าคน
คนที่เพิ่มมาก็คือนางสาววทัญญาวงโอภาษีหรือว่ามาดามเดีย
เขานะครับส่วนพรรคประชาธิปัตย์นั้นนะครับจากเดิมมีสสบัญชีรายชื่อ สิบเก้า คนก็จะเพิ่มเป็น ยี่สิบ คนก็คือนางสาวจิตภัทรกฤดากรหรือว่าตัน
แต่ว่าภักดิ์ไทยรักธรรมสิครับ
สอบบัญชีรายชื่อเนี่ยตกไปหนึ่งคนนะคุณนะนะฮะ
ทำหน้าที่ได้เพียงสองวันก็จะถูกตัดขาดจากสอสอบัญชีรายชื่อแล้วนะครับ
นั่นก็คือนายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคนั่นเองนะครับ
แต่ทางนี้ก็ต้องรอให้กรกตนั้นประกาศรับรองสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
อย่างเป็นทางการอีกครั้งเสียก่อนด้วยนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวการเมืองนะคะ
ที่เกิดขึ้นทั้งของเมื่อวานนี้แล้วก็ล่าสุดก็คือเมื่อเช้า

ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายยกรัฐมนตรี
ก็ได้พูดถึงเรื่องของการประชุมสอสอที่ผ่านมาในช่วงวันหยุดด้วยนะครับ
แล้วก็เรื่องของการที่จะเตรียมตัวโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็บอกว่าในส่วนของสอสอเองก็มีสิทธิ์ที่จะพูดก็ว่ากันไป
ส่วนกระแสข่าวในเรื่องของการตั้งรัฐบาลที่มีเสียงปริ่มน้ำนั้นนะครับ
ผลเอกประวิทย์ก็บอกว่าไม่รู้เพราะไม่ได้เป็นนักการเมืองนั่นเอง